ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่
จอทีวีตอนนี้นะครับเรากลับมาพบกันตามนัดแล้วนะครับทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้วันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเปิดมาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง พบกับรายการ ร้องได้ ให้ ล้านลูก ทุ่ง สู้ชีวิตร้องได้ ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ ชีวิต เราพร้อมจะเป็นกำลังหนุนให้คุณ
เพื่อให้คุณไปสู้ชีวิตสู้กับอะไรก็ตามที่คุณกำลังต่อสู้อยู่นะคะ
ทุกคนที่มีพลังหรือว่าทุกคนที่กำลังอ่อนพลังจงมารับพลังไปจากพวกเราค่ะ

เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท
แน่นอนมีให้กับทุกคนมีให้กับนักสู้ชีวิตทุกคน
ไม่ว่าคุณจะมาจากไหนภาคไหน
คุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นลูกเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่
ได้หมดได้หมดเพียงแต่คุณสู้ชีวิตและร้องเพลงให้ถูกต้องครบสิบเพลง
ก็เหมือนกับนักสู้ชีวิตคนนี้นะครับ
หลายท่านก็คงจำเธอได้ติดตามเธอมาก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ

ฉันลูกสาวตะแหวงบ้านอยู่สวนแตงจังหวัดสุพรรณ
ทำนาทำไรไปวันแต่ว่าตัวฉันชอบแต่ร้องเพลง เพลง
ที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
มุก ร้อง ได้
ก็มาพบกับเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้องมุกนะครับเด็กหญิงแสนขยันขอเยียวยาพ่อแม่จากฝันร้ายครับ

กมาในชุดพละวันที่สองมาในชุดนักเรียน
วันนี้ต้องบอกเลยว่าเฟี้ยวมาก
วันนี้มาในชุดก็เรียกว่าไพเว
ไพเวทดูเป็นคันทรี่ถ้ามีหมวกคาร์บอยซะหน่อยนะ

ถ้าเกิดมาอีกวันหนึ่ง
คุณเนธนาลีมาเหมือนเดิมนะครับ
ครัวของน้องมุกนะครับคุณพ่ออ๋องนะครับคุณแม่จุ๋มนะครับน้องซี
พี่แจกันและคนโตพี่โจนะครับ

นี่คือทั้งชีวิต ของมุกที่มีอยู่นี่คือห้าคนนี้นะครับ
บ้านของน้องมุกนี่ประสบปัญหาเรียกว่าเป็นฝันร้ายเป็นเกิดอุบัติเหตุ
ครั้งภายในวันเดียวกันทำให้ต้องเสียทรัพย์เสียอุปกรณ์ในการทำมาหากินเลย
ทำให้ครอบครัวนี้เป็นหนี้เป็นสิน จนมาถึงทุกวันนี้
คนที่รู้สึกผิดที่สุดในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย
เขามีความว่าเขาเป็นเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้นั่นก็คือคือคุณโจพี่โจ
จากข้อมูลที่เราได้มาว่าคุณโจเนี่ย
เคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดทหาร
ก็คือเกณฑ์อาหารไม่ได้รับเลือกเนี่ย
จะบวชก็ไม่ได้ติดทหารจริงแต่ว่าก็ไม่ได้บวช
ก็ผัดผัดมาเรื่อยผัดมาด้วยเหตุผลหลายประการเลย
เขาก็คิดว่าเขาเป็นต้นเหตุอันนี้หรือเปล่า
ทำให้บ้านเขาเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา

สัญญาไว้ว่าจะบวชอะไรอย่างนี้ครับแต่คือผัดไว้ครับ

รู้สึกแย่กับเรื่องตรงนี้ ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ทราบข้อมูลมาอีก
เป็นว่าคุณพ่ออ๋องเนี่ยด้วยความที่มีลูกชายคนเดียว
เวลาลูกชายบวชเนี่ยก็อยากที่จะจัดให้มันสมหน้าสมเนื้อสมหน้าสมตามีแตรวงมีอะไรให้มันมากขึ้นมันต้องใช้เงินมากก็เลยต้องผัดมา เรื่อย พอเกิดเรื่องเขาก็บอกผมว่าเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าที่เขาบนไว้
แล้วเขาไม่ได้บวช แล้วณตอนนี้คะ พอเกิดเรื่องครับ แล้วผมก็เลยตัดสินใจบวชครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อตอนนี้บวชแล้ว ผ่านผ่านการบวชมาแล้วเรียบร้อย บวชแบบว่าไม่ต้องมีพิธีอะไรมากมาย ใช่ครับ ก็มีกันเองนะครับ

ตอนนี้ทำงานอยู่โรงงานครับ

แล้วเก็บไว้ใช้บ้าง
ก็ขอแม่ครับวันละร้อยครับอ๋อให้ไปก่อนแล้วมาขอเอาทีหลังครับมุกนี่พี่โจเขามีเรื่องทำอะไรให้มุกประทับใจ
บ้างไหมคะ พี่โจก็เสียสละให้น้องๆเรียนนะคะเรียน แล้วตัวเองก็ไม่ได้เรียนค่ะ

เรียนค่ะแต่ว่าก็เสียสละให้น้อง โจ จริงไหมที่น้องพูด คือถ้าโจเรียน แม่ก็ไม่มีเงินส่งแน่เลย นี่จบอะไรลูกตอน จริงครับ ใช่ครับ

มหกแล้วก็ตัดสินใจไม่เรียน

เราเป็นคนตัดสินใจเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่พูด

ตอนที่บอกกับพ่อแม่ว่าจะไม่เรียนต่อหนูบอกว่าอะไรคะ

จะได้หาเงินมาให้ส่งน้องเรียน
โจเป็นพี่ที่เท่มากเลย
ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสเรียน
ก็ขอให้กลับไปเรียนนะคะ

จริงพี่ชายก็เป็นคนที่รักแล้วก็ไม่แสดงออกพี่สาวก็เป็นเหมือนกัน

เขินเหรอคะทั้งแจกันและโจเลย
วันนี้จะแสดงออกให้เราดูกันหน่อยได้ไหม
ว่าความรักของพี่น้องเป็นยังไงรวมถึงน้องซีด้วยตัวเล็ก

ขอรับตัวเองนะ สู้ๆ หนูรักพี่บุ๊กนะ กอดเออกอดหน่อยกอดหน่อยกอด
บอกได้เลยว่าสถาบันครอบครัวยังไงก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์พึงต้องการมี

ตอนนี้มุกได้ตามเป้าแล้วแน่เลย
หกหมื่นบาทพอร้องครบสี่เพลงแล้วอย่างที่บอกเราไว้ตอนแรก
แต่ว่าการแข่งขันมันยังไม่สิ้นสุดเพราะว่ามุกยังมีสิทธิ์ร้องต่อไปเพราะยังร้องไม่ผิด

อันนี้แอบถามหน่อยได้ไหมคะน้องมุก
ตั้งใจจะมาเอาแปดหมื่นหรือเปล่ามาวันนี้
ตั้งใจจะมาเอาแปดหมื่นค่ะ แต่ว่าหนู

เออใช่ต้องแน่ ฟังเพลงกันก่อนสิ นะ

ก็คือถ้าจะสู้ต่อก็คือต้องร้องเลยและต้องร้องไม่ให้ผิดนะครับ
มาถึงเพลงที่ห้ากัน
เพลงที่ห้านี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
เป็นไงครับฟังไปแล้วเพลงนี้มันหอมหวนมันเชิญชวนที่จะให้ร้องหรืออะไรยังไงบ้าง

หนูเป็นคนชอบเพลงอย่างนี้ด้วย
นี่ไงออกตัวเลยนะว่าปกติชอบเพลงนี้แล้วเพลงนี้ร้องได้แน่นอน

ถ้าร้องอยู่บ้านสบายล่ะ แต่มาร้องบนนี้มัน ต้องร้องให้ถูกทุกคำ
เอาล่ะตัดสินใจให้ดีนะครับฟังอินโทรไปแล้ว
มุกครับ จะสู้ หรือจะหยุดครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับ ตื่นเต้นจัง สู้ โดยที่ไม่มีแผนสำรองไม่มีแผน บี แผน ซี นะครับ

เขาที่ปีนขึ้นไปโดยไม่มีเชือกรัดตัว ขอให้โชคดี
รู้สึกมีความมั่นใจกับเพลงนี้มากนะฮะขอให้ได้
แปดหมื่น นะ เอาละครับมาถึงเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น
บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
เพลงมาครับขอโชคดีค่ะ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา
หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง
ป่านชะนี้คงคอยหวัง

บบ้านนา

แต่อยากจะดัง
ด้วยความหวัง
อยากจะเป็นดารา

ก็จะทนก้มหน้า
ก่อนจะจากบ้านมา
เพื่อนมันว่าให้อาย
ก่อนจากบ้านมา
เพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง
ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง
มันเจ็บในสวงไม่หาย

จะไม่หันหลังกลับไป
ทุกวันคืนนอนร้องไห้
อีกเมื่อไรจะ
โชคดี
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
จะกลับบ้านหน้าตอนชื่อเสียงเรา มี
จะอยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้
จะกล่อมน้องพี่แฟนเนอเพล

ร้องผิดไม่ได้เลยเพราะไม่มีตัวช่วย
เยอะทีเดียวหายไปสามหมื่นนะถ้าร้องผิด
เดี๋ยวเราจะเฉลยขออนุญาตเชิญครอบครัวทุกท่าน

มาเป็นกำลังใจให้กับน้องมุกนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่ชายน้องสาวนะครับ
มาเป็นกำลังใจไปพร้อมกันนะครับมารุ้นไปพร้อมกันสำหรับ
เพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่น บาท มุก ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สำหรับ เพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ
มุก ร้อง
ร้อง